กันต่อนะครับอีกหนึ่งที่ผมก็ไม่ยอมน้อยหน้าคุณ

เดี๋ยวจะพาไปดูต้นสะดาว
เฮ้ยต้นสะดาวที่นี่บอกเลยว่าไม่เหมือนที่อื่น

ราวกับมีใครมาพ่นสีฟุดเอาไว้
แต่นี่ทองจริงนะจะบอกให้
นี่ครับโอ้โหสะเดาสี
สีทองเลยเหรอ
เป็นสีทองแบบนี้เลยครับไม่ใช่ต้นไม้ปลอมนะครับ
นี่คือต้นจริงของมันเป็นต้นสะดาวที่เรียกได้ว่าแปลกที่สุดเท่าที่เคยเห็นมากันเลยทีเดียว

ใครไม่เคยเห็นก็ดูแล้วต้องแปลกแน่ส่วนใครเคยเห็นหรืออะไรยังไง
ก็ว่ากันไปนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อด้วยยังไงซะลองดูกันหน่อย
ต้นสะดาวนี้ถูกพบอยู่ภายในไร่ข้าวโพดแห่งหนึ่งที่บ้านหนองกราดตำบลด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา

เห็นเป็นสีทองแบบนี้โอ้ยตกโอตกใจแปลกประหลาดจริง
ชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าอ้าวต้นแบบนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาบนะครับ
ก็เลยไปถามเจ้าของที่ดินคุณสุธิราเล่าว่า
ตั้งแต่เกิดมานะก็เห็นเจ้าต้นสะดาวต้นนี้แล้วล่ะ
เมื่อก่อนคุณพ่อเขาเคยตัดทิ้งเรื่อย
แต่ว่าต้นสะดาวสีทองนี้ก็จะงอกมาใหม่เสมอ
บอกเลยยิ่งตัดยิ่งงอกยิ่งตัดยิ่งงอกยิ่งตัดยิ่งงอก
ตอนแรกตนเองก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก
ต้นไม้เนาะบางทีมันตัดมันก็งอกอาจจะเป็นเรื่องปกติของมันก็ได้
แต่พอผ่านมาได้สักประมาณสิบเก้าปีนานพอสมควร
พอผ่านมาสิบเก้าปีปั๊บมีอยู่วันหนึ่งคนงานที่ไร่อะ มาบอกว่า
ได้ไปขอโชคขอลาบจากต้นสะดาวสีทอง
เพราะคนงานบอกว่าไม่เคยเห็นก็เลยไปขอโชค
เฮ้ยได้โชคมาจริง เจ้าของที่เขาก็ไม่ได้เชื่อหรอก
แต่ว่าชาวบ้านไงพอได้ยินเรื่องพวกนี้
เขาก็มากันกราบไหว้บูชาไปไปมามาคุณพี่สุธิราเจ้าของที่ดิน
ก็ได้ถูกรางวัลกับเขาไปด้วย ทีนี้ล่ะเชื่อกันทั้งอำเภอเลย
ตายแล้วยิ่งไปกว่านั้นคุณสุธิราเจ้าของที่นะครับ
เขาก็เล่าอีกว่า เรื่องราวมันมีเพิ่มกว่านี้อีกนะคะ
เพราะว่าหลวงพ่อที่วัดพอฟังเรื่องราวเรื่องนี้เข้า
เพราะว่าคุณสุธิราไปเล่าให้ฟัง หลวงพ่อบอกว่า ค่ะ
สะดาวต้นนี้มีนางฟ้าครอบครองอยู่ใครฟันทิ้งก็ไม่ตาย
ตนเจอจึงได้สร้างสารเรือนไทยไว้บริเวณนี้
เห็นไหมเห็นไหม สร้างสารเอาไว้พอตั้งศาลเสร็จเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วมีคนมาขอรางวัลขอโชคขอลาบ
น้องคนนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ชาวบ้านเนี่ยเพียบเลย
ได้กันไปอีกแล้ว อ๋อตัวเล็กก็มาเนี่ยตัวเล็กมาด้วยนะ
เรียกได้ว่ามากันทั้งอำเภอ เพื่อมาดูต้นนี้แหละ นี่แหละ ต้นเดียว
เขาเลยร่ำลือกันไปนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีเจ้าแม่สิงสถิตอยู่
เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าแม่สะดาว แบบนี้นี่เอง
แล้วนอกจากจะให้โชคแล้วนะคุณสุธิราเขายังเชื่ออีกนะครับว่า
การไปขอโชคขอลาบอย่างเดียวไม่พอไปขอให้หายเจ็บหายป่วยจากอาการที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ย
ก็ได้เหมือนกันเขาบอกว่าตนเองเคยมีอาการข้อเท้าบวมเดินไม่ไหวมาเกือบยี่สิบปี
เจ้าของเขาบอกแบบนี้นะแล้วไปขอให้กับเจ้าแม่สะดาวช่วยหน่อย
ช่วยปลดเปลื้องความเจ็บปวดให้หายเจ็บหายไข้
เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ปัจจุบันตอนนี้กลับมาเดินได้ปกติแล้วนะฮะ
นั่นคือความเชื่อของชาวบ้านความเชื่อของเจ้าของที่เขา
จริงต้นสะดาวนี้ไม่ได้สีทองอย่างเดียว

โอ้นี่ไงเห็นชัด ขาวเพราะแป้ง

ผมว่าบางพื้นที่อาจจะมีก็ได้
นะกับต้นไม้ที่มันเปลี่ยนสีไม่ใช่เป็นสีเขียวอย่างเดียว
เราเคยเจอต้นโพที่ออกมาเป็นสีชมพูสีขาวหรือเป็นสีทอง

มันอาจจะมีความผิดเพี้ยนทางธรรมชาติ

ถ้าเขาจะเชื่อในพื้นที่ของเขาแล้วไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนอันนี้ก็ว่ากันไม่ได้
ที่บอกมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลจริง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ